มากันที่อีกหนึ่งสาวที่ไม่ต้องพึ่งของขลังใด
แต่ว่าชีวิตปังมากตอนนี้
โอ้โหงานแน่นรัดตัวสุดเลย
สำหรับสาวร่างเล็กออมสุชา

ว่าตอนนี้สาวออมเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกแถวหน้าในบ้านเรา
ตอนนี้เธอบอกว่าเตรียมที่จะไปทำงานต่างประเทศอีกแล้วแต่จะทิ้งทำงานงานที่ไทยเลยหรือไม่ยังไง
เดี๋ยวเรามาฟังกันล่าสุดนี่ค่ะเราเจอตัวออมสุชานะคะ
ก็เลยต้องคว้าตัวมาอัปเดตชีวิตกันหน่อยอืมออมสุชาเนี่ยเขาเล่าว่างานเนี่ยนะ
ค่อนข้างแน่นเลยต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเยอะแต่ก็พร้อมสู้
เพราะว่าตอนนี้ประเทศจีนเขาเริ่มเปิดโอกาสมากขึ้นเปิดประเทศแล้วก็มีโอกาสมากขึ้น
ใช่ค่ะแต่เอ๊ะเดินทางบ่อยแบบนี้เนาะก็ไม่มีเวลาได้เจอหวานใจอย่างคุณแอมพิธานหรือเปล่า
สาวออมเขาก็บอกว่าพี่ระยะทางเนี่ยไม่หวั่นหรอกเดินทางหากันได้เสมอ
ที่สำคัญหนุ่มแอมเนี่ยเขาจะยอมไปหาแล้วก็พร้อมสนับสนุนเรื่องงานอยู่แล้ว
แต่มีเรื่องที่สาวออมเนี่ยเขาน้อยอกน้อยใจอยู่เหมือนกันนะเธอ
เขาบอกว่าพี่แอมเนี่ยช่วงเนี้ยไม่หวานกับหนูเหมือนเดิมเลยอ้าวเกิดอะไรขึ้นไปฟังเสียงหน่อยจ้า

แรกมันเป็นไปไม่ได้มันมันมีความคุ้นเคยมันมีความวางใจอะไรกันบางอย่างแล้วเราก็ก็ปล่อยให้เขาเป็นตัวเองไปเขาเนี่ยดูสนุกกับงานมากๆเลยนะพี่แอมทำงานเยอะทำงานเยอะจริงๆอะ แต่เขาก็เข้าใจกันแหละ ใช่ยังหวานกันดีเหมือนเดิมแหละคู่เนี้ย ระยะห่างไม่ใช่อุปสรรคเลยค่ะเรารักกันเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ